ทำให้ลูกชายคนหนึ่งเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าแม่พยายามขับรถจะไปรับลูกชาย

อ้าว รถคันที่นั่งมาทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย

มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ

โอ้โหรถใหญ่มาไล่บี้รถเก๋งฮะ

ตกลงร่องกลางถนนเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางบริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์

ตำบลสวนดอกอำเภอเมืองนะครับ
โดยร่องกลางถนนตำรวจก็ไปพบรถ
ซีวิกสีบรอนทะเบียนขอไข่ททหารหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเชียงใหม่
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยล่ะครับได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีคนขับและผู้โดยสารรวมสามรายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนคู่กรณีคือรถใหญ่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พ่วงสิบแปดล้อบรรทุกปูนผงนะฮะ
โดยนางศรีสะอางอุ่นอินอายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวตำบลเสริมงามที่เป็นคนขับรถเก๋ง

เธอขับรถเก๋งคันนี้ไปรับลูกชายวัยสามสิบปี
ซึ่งลูกชายเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ทำให้ขาด้านซ้ายหักจนต้องเข้าเฝือกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำปาง
ระหว่างที่กลับบ้านคือรับลูกชายขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขับรถกลับบ้านกันที่อำเภอเสริมงาม
แซงรถบรรทุกปูนผงคันนี้มองกระจกหลังคิดว่าแซงพ้นแล้ว
ก็เลยจะขับกลับเข้ามาในเลนซ้ายแต่ปรากฏว่าที่แซงไปมันแซงไม่พ้น
มันก็เลยไปเฉียวชนหน้ารถบรรทุกปูน
ทำให้รถของเธอถูกรถบรรทุกปูนเสยท้ายจนกระทั่งตกร่องกลางถนนนะครับ
โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
ลูกชายที่โอ้โหขาหักอยู่แล้วตั้งแต่อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเนี่ย
โชคดีไม่บาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกก็เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาจากอำเภอแจ้ห่ม
กำลังไปส่งปูนที่จังหวัดแม่ห้องศรก็ขับตามเส้นทางปกติแล้วฮะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคันดังกล่าว
พยายามขับแซงไปก่อนที่จะขับเข้ามาในเลนซ้ายกระทันหัน
ซึ่งผมเองเป็นรถใหญ่ผมก็พยายามเบรกแต่มันเบรกไม่ได้เบรกไม่ทัน
ทำให้รถใหญ่ของผมไปชนท้ายรถเก๋งจนเป็นอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ